พาลงใต้ไปที่จังหวัดตรัง
ไปดูลีลาความมันในการแข่งขัน
ขูดมะพร้าว

นี่ครับมากันที่หอประชุมชั้นหนึ่ง
มหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งจังหวัดตรังนะครับ
ที่นี่เขาจัดงานโครงการบูรณาการ
ภายใต้ชื่อมาแลวิถีตรังตำนานใต้ครับ
เพื่อให้กับนักศึกษาสาขาวิชารัฐประสานศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนะ
ได้นำเนื้อหารายวิชามาเป็นฐานแนวคิดผ่านกิจกรรม
ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เทศบาลตำบลนาวงและชุมชนกลุ่มอาชีพในจังหวัดตรัง
ภายในงานครับกิจกรรมเยอะแยะร้องรำทำเพลงการประกวด
แต่ละกิจกรรมนะโอ้โหเรียกเสียงฮือฮาเรียกความสนุกได้เป็นอย่างดี
กระหงกระหังก็มาด้วยดูสิ โอ้หนังลุงหนังลุง
หนังลุงนี่ไม่ได้มา พี่น้องเฮ้อหนังลุงมาพี่น้องเฮ้อ
เขาไม่ได้มาร้องแบบนี้เขามาร้องเพลง
จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวเธอรู้ไหม

คุณร้องหน้าโหดแต่ว่างานเขางานดี
เออใช่แหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขามีงานแข่งขันกันด้วย
พิสูจน์พลังวางชากำลังแขนกันหน่อยก็คือแข่งขันการขูดมะพร้าว
คุณผู้ชายเนี่ยเป็นฝ่ายที่ปอกมะพร้าวนะอย่างนี้
เฉาะมะพร้าวปอกมะพร้าวไป
ส่วนการเฉาะมะพร้าวเมื่อเสร็จแล้วปอกออกเสร็จแล้วนะ
ก็ผ่าป๊าบแล้วเอาไปให้คุณผู้หญิง

ขูดเสร็จก่อนกันจบปึ้งเป็นอันดับที่หนึ่ง
ก็รับรางวัลชนะเลิศ หนึ่งพัน บาทไปเลย
บรรยากาศเป็นยังไงสนุกสนานขนาดไหนผมว่าไปดูเลยครับ
โอ้ดิฉันสงสารค่ะ

ดูเหนื่อยนะคะ ทุ่มสุดตัว
นี่ค่ะโอ้โหกองเชียร์นะเชียร์ยิ่งกว่านะคะ
ถ้าให้ถูกต้องที่แท้จริงแล้วก็ต้องอย่างน้องคนนี้ อ๋อมันถึงจะแบบว่า ได้ดี คือแล้วแต่
ของแต่ละคนนะ บาง คนเขาแบบแต่ผม ว่าแบบเนี้ย
แต่ละท่านี่มันน้ำหนักไม่เท่ากันนะ
แต่ถ้าให้ดีต้องใส่เสื้อคอกระเช้า
ใช่ถึงจะถูก แบบว่าดั้งเดิม

ได้หมดถ้า สดชื่นเขา บอกงี้ ได้แล้วแต่ เป็นท่าใครท่าเขา

ก็มาให้ดูบรรยากาศแบบนี้คือหลายคน
ลืมไปแล้วว่าการที่จะเอามะพร้าวมาคันน้ำกะทิเนี่ยนะครับเขาทำกันยังไง
ใช่เดี๋ยวนี้สะดวกสบายไงมีเครื่องคันกะทิ
หรือว่ามีเป็นกะทิสำเร็จรูปอะไรแบบนี้
แต่ว่าสมัยโบราณเนี่ยการขูดมะพร้าวแบบนี้โหถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ ต้องมานั่งกระ
เป็นเสน่ห์ปลายจวักของสาวต้องขูดนะ
ถ้านั่งสวยก็ดีไป แต่ถ้านั่งแบบคุณพี่คุณตะกี้ก็ อร่อยอร่อย ครับ

เป็นลีลาเออดูแล้วก็ดูเด็ดเผ็ดมันกันดีใช่แล้ว